คุณผู้ชมคราวนี้มาชกกันในโรงเรียนเลย
นักเรียนมต้นเป็นโรงเรียนที่ลบบุรี
โอ้โหคือเลือดเนี่ยหยดเปลือพื้นเลยนะคะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้
และที่สำคัญตอนท้ายเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
ตอนจบคลิปมันเป็นยังไงดูค่ะ
เลือดแตก อืม เลือดแตก เลือดแล้ว เย็น ห้องมา พอแล้ว
จบนะครับแล้วมีจุ๊บด้วยเห็นไหม
นี่เป็นคลิปที่นักเรียนมต้นของโรงเรียน โอ้โห
ในจังหวัดลบบุรีเนี่ยนะคะชกต่อยกัน
คนเจ็บเนี่ยคุณผู้ชมเพื่อนต้องมาพยุงให้ลุกขึ้น
แล้วดูสิคะพอพอลุกขึ้นมาแล้ว
เจ้าตัวต้องค่อยเกาะกำแพงเห็นไหมคะนั่นน่ะแล้วยังเดินโซ
ซัดโซเซอยู่เลยแล้วเพื่อนอีกฝ่ายนึงก็พูดเหมือนกับท้าทายด่าทอ
ก่อนจบคลิปก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เออ ครับ มันเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่
สลดใจเหมือนกันนะ เด็กต่อยกันถึงขนาดนี้นะฮะ ใช่
ดูสิมีการมาพูดตอนท้ายคลิปว่าคลิปจบแล้วครับจุ๊บ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากที่เจ้าตัวไปมีเรื่องนะ
แต่เป็นเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไปมีเรื่องชกต่อยกันไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็มามีเรื่องท้าทายชกต่อยกันตัวต่อตัวกับคนเจ็บในคลิปอีกรอบนึง
ทีนี้พอมาชกอีกรอบนึงเนี่ยก็มีการทั้งชกทั้งเตะเข้าที่หน้าไปอีก สองถึงสาม ทีจนคนเจ็บมีอาการมึน
ตัวน้องคนเจ็บเนี่ยนะคะปากแตกต้องเย็บห้าเข็มหัวโน
เมื่อวานนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ยังสอบถามอยู่เลยว่าน้องอาการเป็นยังไงบ้าง
น้องวัยสิบห้าปีที่โดนชกเนี่ยนะคะน้องก็บอกว่า ยังไปโรงเรียนไม่ได้
ยังนอนสมอยู่ที่บ้านยังมีอาการมึนหัวอยู่
ซึ่งที่เราทราบข้อมูลมาเนี่ยนะคะ มันเกิดเหตุจากตอนที่เพื่อนของน้องวัยสิบห้าเนี้ยไปมีเรื่องชกต่อยกันมาก่อน
เสร็จแล้วเพื่อนเนี่ยก็มาบอกกับน้องคนเจ็บคนนี้ว่าถ้ามีเรื่องอีกเนี่ยมึงช่วยกูนะ
ทีนี้ตัวน้องคนเจ็บที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าได้ได้เดี๋ยวกูช่วย
หลังจากนั้นเนี่ยแหละค่ะก็เลยผู้ก่อเหตุเข้ามาทำร้ายร่างกายของน้องคนนี้จากด้านหลังทั้งเตะทั้งต่อย
จนน้องเนี่ยเจ็บที่ริมฝีปากเลือดเนี่ยออกที่ปาก หัวปูดหัวโน
ทีนี้ตอนพ่อรู้ว่าลูกถูกทำร้ายพ่อบอกเลยนะคะว่าอยากจะไปเอาคืน
ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ไปหาคนที่ก่อเหตุเลยว่าทำไมถึงทำกับลูกผมแบบนี้ ทีนี้ฝั่งนั้นเนี่ย
เขาตอบข้อความคุณพ่อกลับมาบอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็ก
ถ้าพ่อแน่จริงพ่อก็มาหาผมนี่มีแบบนี้ด้วยค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยติดต่อมาขอโทษครอบครัวน้องคนเจ็บแล้ว
แล้วโรงเรียนก็ทราบเรื่องแล้วด้วยผู้ปกครองเนี่ยมามอบเงินให้นะคะ
สามพัน บาทมอบให้กับครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งทางผู้ปกครองของน้องเนี่ยคนเจ็บเนี่ยนะ
เขายังไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่าเดี๋ยวดูหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
เพราะว่ามันมีรายงานมาด้วยบอกว่าน้องคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นลูกของคนมีสีที่จังหวัดลบบุรี ทีนี้ฝากฝั่งของพ่อน้องคนเจ็บ
เขาบอกว่ายังไงก็ต้องรับผิดชอบลูกผมเพราะว่าลูกผมเนี่ยยังไม่หายดี
ยังไปโรงเรียนไม่ได้เลยยังมีอาการสมองเบลออยู่
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้เท้าเตะด้วย เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรีค่ะ